ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกวันนี้เริ่มกันด้วยเรื่องราวดีๆดีกว่านะคะของกู้ภัยใจพระค่ะค่ะ
อย่างคุณบินบรือฤทธิ์นั่นเองนะคะล่าสุดนี่เลยไปจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมค่ะ
พ่อแม่พี่น้องนะคะมาต้อนรับกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะ
ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะพี่บินเนี่ยแล้วก็ทีมมูลนิธิร่วมกับตันยู
ได้ลงพื้นที่ไปถึงจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชม
โดยตอนนี้ค่ะก็สำรวจช้างที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวนกว่า สี่ร้อย เชือกค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยสอบถามไปยังพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะ
บอกว่ากำลังเตรียมตัวตามไปสมทบแล้วก็คอนเฟิร์มจะตระเวนช่วยทั้งช้างแล้วก็ครอบครัวควานช้างด้วยค่ะ
รวมไปถึงประชาชนที่ยากไร้เป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยนะสามวันสองคืนเลยค่ะโอ้
ตอนนี้ก็ได้มาประมาณสักเกือบสี่ร้อยเชือก
สุรินเป็นเมืองที่ช้างเยอะที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้เรามีโปรแกรมที่จะไปเดินทางนี้ประมาณ

เราแจกแล้วก็กลับสิบเจ็ดในวันนั้นเลยนะครับ
คำคอรหาที่มีคนเคยบอกว่า
ฉกเงินบริจาคนับสิบล้านไป
ประเด็นนี้ค่ะพี่ไทยยืนยันเลยว่าพี่ชายคนนี้เป็นพ่อพระตัวจริง
ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
และตัวเองค่ะก็ไม่เคยที่จะเปิดรับบริจาคนะคะ
ให้ พี่บิน เนี่ยรับหน้าที่ นี้เพียงคนเดียว เท่านั้นค่ะจากหนึ่งล้านบาทผมยอมสละ เงินส่วนตัวเนี่ย
ไม่เคยคดโกงไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ
เงินทำบุญเงินอะไรต่างเนี่ย

ผมจะให้คุณบินบริษฐ์เนี่ยคนเดียวเลย

เงินที่ผมบริจาคให้คุณบิ๊กเป็นเงินของผมส่วนตัว
ส่วนตัวจากน้ำพักน้ำแรงทุกบาททุกสตังค์
กล้าพูดเลยว่าไม่เคยรับบริจาคจากใครทั้งสิ้น
ก็ยืนยันนะคะว่าส่วนตัวพี่ไทยเอง

อันนี้ก็เรื่องดีแบบนี้เราควรจะสนับสนุนดีกว่า

ชื่อจริงของจริงต้องพิมพ์ภาษาไทยนะคุณผู้ชมนะ